เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วรายงานตัวเมื่อวานวันแรกก็ลงซ้อมทันที
และที่สำคัญนะครับมีข่าวร้ายนิดหน่อย
เพราะว่านักเตะยังไม่สมบูรณ์กันประมาณ สี่ถึงห้า คนเลยครับ
เรามาดูนะครับเรื่องของทีมชาติไทยกันนะครับ
เพราะว่าอากิระนิชิโนเรียกผู้เล่นมาสามสิบสามคนที่มีรายชื่อ
เข้ารายงานตัวแล้วก็ฝึกซ้อมเป็นครั้งแรก

โดยให้นักเตะนะครับได้เรียกความฟิตหลังจากที่ปล่อยพัก
ตั้งแต่กลับมาจากซีเกมครั้งที่สามสิบที่ฟิลิปปินส์เมื่อช่วงต้น
เดือนบางสโมสรนะครับที่ฝึกซ้อมไทยลีกแล้วเนี่ยนักเตะก็ได้ที่ส่งไปด้วยนะครับเพราะว่าได้เก็บตัวก่อนล่วงหน้าแต่บางคนเนี่ย
ในสโมสรเองก็ยังไม่ได้ซ้อมก็ต้องมาปรับร่างกายกันนะครับ
การซ้อมครั้งนี้ยังไม่มีสุพนัทเหมือนตาที่ยังมีอาการบาดเจ็บข้อเท้า
จากการฝึกซ้อมที่สโมสรบุรีรามยูเนเต็ด
แล้วก็ต้องลุ้นว่าจะหายทันหรือไม่
แล้วก็มีนะครับอีกสี่คนคือเควินดีโรมรำครับ
รวมถึงจตุรพัฒน์สัตว์ธรรมสองแบ็คนะครับจากการท่าเรือ
รวมถึงสิริโชคพาโสกองหน้าจากชนบุรีต้องลุ้นนะครับ
ว่าจะหายทันในการตัดตัว ยี่สิบสาม คนสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้หรือไม่ครับ
นิชโนก็บอกนะครับว่าแผนในการเตรียมทีมจะมีการอุ่นเครื่องสองเกม
ก่อนจะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนนะครับในวันรุ่งขึ้น
แล้วก็ให้นักเตะพักสองวันนะครับสามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ดธันวาคม
จากนั้นจะเรียกกลับมารวมตัวกันในวันที่หนึ่งมกราคม
เพื่อติวเข้มแท็กติกช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็จะอุ่นเครื่องอีกหนึ่งเกม
กับทีมชาติซาวดีอาราเบียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในวันที่ สาม มกราคมต่อไปครับ
เรียกมาเก็บตัวฝึกซ้อมด้วยนะครับนักเตะจากฟูแลมก็บอกว่าดีใจนะครับ
ที่มีชื่อกับทีมชาติไทยอีกครั้งและภูมิใจที่ได้เล่นกับทีมชาติไทย
ซึ่งตอนอยู่กับฟูแลมก็พยายามจะพัฒนาร่างกายของตัวเองต่อเนื่อง
เพื่อให้พร้อมที่สุดในการเจอกับทีมร่วมสาย
ซึ่งจากนี้ครับก็พร้อมจะทำหน้าที่ตามที่เฮดโค้ชทีมชาติไทยบอกอย่างเต็มที่ครับ I feel good to be back. Yeah, and yeah, proud to be back.
สำหรับทีมที่ดีอย่างออสเตรเลีย
จากการพิสูจน์ในฟัลเล็ม
รอบแรกของทีมไทยนะครับในรายการนี้เตะที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับสองทุ่มสิบห้าทั้งสามนัดแปดมกราคมเจอบาเรนสิบเอ็ดมกราคมเจอกับออสเตรเลียแล้วก็สิบสี่มกราคมจะพบกับอิรักครับ